คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญเหลือเกิน
ค่ะ คุณครูกุ๊กนะฮะคุณครูกุ๊กเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์
อดีตสามีไปตามง้อขอคืนดี ช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้
แต่ว่าทะเลาะกันก็เลยถูกแทงจนเสียชีวิตคาห้องพักครู แล้วคนร้ายออกมาเนี่ยจะหนีนะฮะ
ไม่รู้จะไปทางไหนกระโดดลงมาจากชั้นสองของอาคาร เจ็บหนักอยู่นะฮะ
คือชั้นสองที่ลงมาตรงนี้เนี่ยมันไม่ตายหรอกคุณเขียนมาสอน ค่ะ
แต่ขาหัก สะโพกหักเอวหัก นี่ก่อเหตุแทงอดีตภรรยาที่เป็นคุณครูของโรงเรียนไปแล้วนะฮะ
เด็กนักลงนักเรียนนี่เจ้าหน้าที่นี่เขาพยายามจะวิ่งเข้ามาคว้าตัวไม่ทันนะฮะ
โอ้โห ให้ดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วย้อนไปดูนะฮะ
ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
นี่คือครูกุ๊ก คุณครูอังคณาจุดาบุตรอายุยี่สิบเก้าปี
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในห้องพักครู ช่วงเที่ยงวันนี้นะฮะประมาณ สิบสองนาฬิกากว่า
นี่คือครูกุ๊กนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่ทำร้ายคนที่ใช้มีดจ้วงแทงครูกุ๊กไปเจ็ดแผลด้วยกันเนี่ย
ก็คือคนที่กระโดดอาคารเมื่อสักครู่นี้ชื่อนายวรพงษ์จันคนาชื่อเล่นชื่อโบ้ คนนี้ฮะ ในโบ้นี่อายุยี่สิบหกปีเป็นอดีตสามีของครูกุ๊ก
เลิกลากันไปแล้วแต่ยังพยายามมาง้อขอคืนดีแล้วก็ข่มขู่ครูกุ๊กมาตลอด สุดท้ายวันนี้เนี่ยมาก่อเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนะครับ
ทางรปภของโรงเรียนบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุนี่ฮะนี่คือศพของครูกุ๊กนะฮะ ส่วนรปภโรงเรียนบอกว่าก่อนเกิดเหตุในโบ้ขับรถมาจอดนะฮะที่ป้อมยามหน้าโรงเรียน
นี่กล้องวงจรปิดตรงนี้นะฮะ แล้วถามรปภว่าครูกุ๊กอยู่ไหม คือรปภ ของโรงเรียนคนนี้บอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าครูกุ๊กกับนายโบ้เขาเลิกกันแล้ว แล้วมีปัญหากันอยู่ ค่ะ
ผมก็พาไปหาครูกุ๊กที่ห้องพักครูชั้นสองเป็นช่วงเที่ยงพอดี ครูกุ๊กก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่ นี่ฮะพาขึ้นมาถึงชั้นสองเลย เพราะเขาบอกว่าปกติก็เห็นในโบ้เนี่ยเป็นคนขับรถขี่รถมารับมาส่งครูกุ๊กมาที่โรงเรียน ค่ะ
นี่ฮะ คือให้ขึ้นมาง่ายๆเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้คิดอะไรจริงๆแล้วไม่รู้ด้วยว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเลิกกันไปแล้ว
ไม่มีอาการ ธรรมดาเดินธรรมดา ไม่มีการเลยปกติเขาก็มาบ่อยใช่ไหมคะ อืม เขาก็มาบ่อยกับผัวเมียเขา เขามาแต่ก่อนสมัยก่อนเขาเขามาส่ง มาส่งเมียเขากลับบ้านอย่างเงี้ยเป็นปกตินะ พอเขาไป
เขาทำงาน แล้วก็มานี่ผมยังถามว่าวันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอก็บอกว่าไม่ได้ทำ ครับ ไม่มี อาการอะไรเลย แล้วก็ผมก็พาแกเข้าไปหา เพราะปกติเขาจะไม่ค่อยได้ขึ้นไปหาเมียเขา พอ พอดี จะ ครับไม่คิดว่าจะเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมา อืมเขาตอบแค่นั้น ไม่ได้มีอาการอะไรเลย เงียบๆนิ่ง ๆอืม ครับเราก็ไม่ คิดว่าจะเกิดเหตุด้วย
เพราะเราก็ไม่ได้เข้าใจเพราะผัวเมียเขาเนอะ
แล้วเพราะฉะนั้นที่แน่นอนก็คือในโบ้ที่เดินเข้ามาตั้งแต่หน้าโรงเรียนเนี่ยพกมีดมาด้วยแน่ ค่ะ
เพราะพอเข้าไปในห้องพักครูตรงนี้นะครับบนชั้นสองของอาคารที่เกิดเหตุเนี่ย
มีครูกุ๊กนะมีครูผู้หญิงครูผู้ชายมีพระมีเนรอยู่ด้วยอาจจะนิมนต์มา
เรื่องของงานพระพุทธศาสนาเนี่ยฮะในโบ้ไปถึงอะ
พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ย คุยกับครูกุ๊กคุยแบบกึ่งทะเลาะ
จากนั้นไม่รู้ไม่พอใจอะไรครูกุ๊ก ในโบ้เนี่ย ตบศีรษะครูกุ๊กไปทีนึง
แล้วชักมีดออกมาเลยจ้วงแทงใส่ครูกุ๊กแบบไม่ยั้ง
ทุกคนในห้องตอนนั้นตกใจกันหมดนะฮะตกตะลึงกันหมด
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากในเวลาแค่หนึ่งสองนาทีไม่ทันได้ช่วยกัน
เพราะในโบ้เนี่ยอยู่ดีชักมีดออกมาแล้วก็จ้วงแทงครูกุ๊กอย่างไม่ยั้ง
ครูกุ๊กล้มลงเสียชีวิตจมกองเลือด
ซ้ายมือกล้องวงจรปิดเห็นไหมฮะนี่วิ่งออกมากันแล้วเห็นไหม
เพราะในโบ้เนี่ยก่อเหตุไปแล้วทุกคนตกอกตกใจวิ่งกันก่อนเพราะว่าในโบ้เนี่ยมีอาวุธ
เด็กนักเรียนก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นพอมาเห็นเนี่ยวิ่งกันนี่ฮะ
เนรสมเนรนี่ก็วิ่งออกมาด้วยนะฮะนี่ครูผู้หญิงนี่ครับ
พยายามไปแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือกันโอ้โห
หลังจากนั้นเนี่ย พอแทงครูกุ๊กอดีตภรรยาไปแล้ว
นี่นายโบ้เดินออกมา กึ่งเดินกึ่งวิ่ง
นี่ฮะ เหมือนกับจะหาทางว่าจะไปทางไหน
ตรงนี้มีบันไดไม่ได้ลงแต่ว่าเดินมาทางนี้ซึ่งจะเป็นระเบียง ค่ะ
แล้วก็มาเนี่ยฮะมาเห็นนักเรียนจับกลุ่มอยู่ตรงนี้

อยู่ดีในโบ้ตัดสินใจ
ปีนขึ้นขอบระเบียง ของชั้นสองแล้วกระโดดลงมาฮะ

ค่ะ กระแทกปั๊กเข้าไป
ขาหัก เอวหักสะโพกหัก

ทางเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนก็เลยคุมตัวไว้ในสภาพบาดเจ็บแบบนั้น
ก่อนที่จะแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวไปต่อ
นี่นะฮะสภาพของในโบ้
แต่เขาแทงครูกุ๊กเสียชีวิตไปแล้ว

ในโบ้เนี่ยนี่ฮะตอนที่ถูกรอปภของโรงเรียนเนี่ยคุมตัวไว้แล้วตำรวจก็มาถึง

เลือดนี่ไม่รู้เลือดของตัวเองหรือว่าเลือดของครูกุ๊กด้วยนะฮะ

ครูกุ๊กเสียชีวิตอยู่ในห้องพักครู
สภาพศพเนี่ยถูกมีดแทงเนี่ยนะครับ
เข้าไปเจ็ดแผลด้วยกัน
ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้ายของร่างกาย
มีหลังหูหนึ่งแผลแขนหนึ่งแผล
แขนนี่แผลใหญ่แล้วก็ลึกด้วยนะฮะ
ที่แผ่นหลังอีกสามแผล

จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ในโบ้อ้างว่าเขาเป็นอดีตสามีของครูกุ๊ก
นะอยู่กินกันจนมีลูกด้วยกันสองคน

หลังจากครูกุ๊กจับได้ว่าในโบ้

แล้วที่ผ่านมาในโบ้ก็พยายามตามง้อขอคืนดีตลอด
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้เจอเพื่อนครูของครูกุ๊กด้วยนะฮะที่อยู่ในเหตุการณ์
เมื่อวานนี้นะฮะหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุ
เลิกกันแล้วก็ควรจบไหม ไม่ปลอดภัยเลยชีวิตนี้ โดนขู่แต่จะฆ่า
คือ เพื่อนครูของครูกุ๊กเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาครูกุ๊กถูกในโบ้เนี่ย
อดีตสามีที่เลิกกันไปตามรังความโพสต์ข่มขู่มาหลายครั้ง
หลังจากที่เลิกกันแล้วพยายามง้อขอคืนดีแต่ครูกุ๊กไม่ยอม
ซึ่งไม่คาดคิดว่าวันนี้เนี่ยจะก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้

มีอยู่สองคนครับให้สองคนเด็กอยู่ครับ

สัปดาห์ผมก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกเพราะว่าเรื่องของเขา
เหมือนเขาจะมาง้อใช่ไหม ใช่ครับแต่ว่ามันเปิด
ใช่ก็เหมือนไม่จบครับ แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องขนาดนี้ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับ
คือเพื่อนเนี่ยบอกว่าครูกุ๊กมาสอนหนังสือที่โรงเรียนแห่งนี้ได้สองปีแล้วนะฮะ
สอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับสอนทั้งมต้นและมปลาย
ก่อนที่ทั้งคู่จะเลิกกันก็ไม่ได้มารับมาส่งอะไรอีก

นี่ฮะหลายคนบอกใจหาย
บางคนก็นี่ฮะ พูดไปถึงในโบ้
ว่าทำไมถึงโหดเยี่ยมโหดร้ายขนาดนี้แล้วลูกจะอยู่ยังไงเขามีลูกกันสองคน
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของครูกุ๊กนะครับ
ครอบครัวนำศพของครูกุ๊กมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่
หลังจากที่เจ้าหน้าที่นำศพ ไปชนะสูตรเรียบร้อยตามขั้นตอนก็ส่งศพมาให้ที่บ้าน
มีทั้งครอบครัวครูกุ๊กและครอบครัวของในโบ้คนก่อเหตุนะฮะ
ที่มาที่บ้านของครูกุ๊ก มารดน้ำศพมาเคารพศพกัน
เราได้คุยกับพ่อของในโบ้คนก่อเหตุ นี่ตอนที่ศพครูกุ๊กถูกส่งมาถึงนะครับ
พ่อของในโบ้เนี่ยบอกว่า ครูกุ๊กกับในโบ้ลูกชายเนี่ย
เขาคบหาอยู่กินกันมาสามปีมีลูกกันสองคน
คนโตเป็นผู้หญิงอายุสามขวบคนเล็กผู้ชายอายุเพิ่งหนึ่ง
ขวบหกเดือน พ่อของในโบ้บอกว่าในโบ้นี่เป็นคนอารมณ์ร้อนมากนะฮะ
ก็มีพ่อนี่แหละจะคอยปกป้องครูกุ๊กอยู่
ไม่ให้ลูกชายตัวเองเนี่ยไปทำร้ายภรรยา
จนสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา ครูกุ๊กตัดสินใจ
เลิกกับในโบ้แล้วก็แยกกันอยู่นะ

พยายามโทรไปเตือนครูกุ๊กแล้ว

มันก็เกิดเหตุเกิดขึ้นจนได้

ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งหมดด้วย
วันที่มันจะฆ่าเมื่อเช้าเนี่ย
ถูกระวังให้ดีนะระวังดีนะไม่เจ็บก็ตายไม่ตายก็เจ็บ
ได้หลายอย่างนะจะตายอันไหนก็ตายได้

นี่พ่อในโบ้นะฮะบอกพยายามเตือนตลอด

แม่ในโบ้บอกกับเรานะครับบอกว่าเอาจริงนะ
พ่อกับแม่เนี่ยตัดขาดกับลูกไปนานแล้ว
ตัดลูกตัดพ่อกับตัดแม่กันไปนานแล้ว
เพราะที่ผ่านมาในโบ้ไม่ใช่ทำร้ายแค่ครูกุ๊กภรรยานะฮะ
ทำร้ายคนในครอบครัวด้วยพ่อกับแม่ก็โดนโดนกันจนเอือม
คือถ้าในโบ้บอกว่ารักครูกุ๊กมากอยากจะไปง้ออยากจะไปขอคืนดีเนี่ย
แม่ถามเลยว่าทำแบบนี้ทำไม ไปฆ่าเขาตายทำไมไปทำร้ายเขาทำไม

แม่บอกว่าขอให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีลูกชายให้ถึงที่สุดเลย
ท่านผู้ชมฮะข้อมูลที่เราได้มานะครับ
จากคุณพ่อคุณแม่ของในโบ้เนี่ยนะผู้ต้องหาเนี่ย
ธันวาคมที่ผ่านมาปีหกสี่
ในโบ้ตีหัวพ่อตัวเองจนหัวแตกนะฮะ
พ่อไปแจ้งความนะครับแต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่เห็นว่าเป็นเรื่อง
ครอบครัวก็ให้เจรจากลายเกลี่ยกันแล้วก็สั่งให้ไปคุมประพฤติ
รายงานตัวความประพฤติอะไรพวกเนี้ยแต่ตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อกับ
แม่บอกว่านิสัยในโบ้เนี่ยนะอารมณ์ร้อนใจร้อนฉุนเฉียวนะฮะนี่
คือนิสัยของนายโบ้ ขณะเดียวกันฝั่งครอบครัวของครูกุ๊ก คุณ
แม่ครูกุ๊กนะครับ แน่นอนว่ายังทำใจไม่ได้ นี่ฮะคุณแม่บอก
ตั้งแต่ลูกสาวเลิกกับนายโบ้เนี่ยลูกสาวมาอยู่กับแม่
ทุกวันนะ อยู่ดี ถูกแทงตายที่โรงเรียนแม่บอกแม่ช็อกไป
เลย แม่ยังไม่พร้อมจะพูดอะไร ขณะที่คุณพ่อของครูกุ๊กนะฮะ
พ่อบอกว่าปกติครูกุ๊กเป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนเงียบที่
ผ่านมาก็ไม่เคยบอกว่ามีปัญหาอะไรกับในโบ้สามีแต่ว่า
เมื่อเช้าเนี่ยสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยนะนี่ฮะคุณเขียนมาสอน
ครอบครัวไม่เคยพูดเรื่องอะไรเลย สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีส่งมาบอก
พ่อ มีเรื่องปรึกษาค่ะ พ่อตอบไปตอน สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพ่อ
บอกพ่อเพิ่งเปิด เพิ่งเปิดมาดู พิมพ์ไปว่า มีอะไรคะ แต่ตอน
นั้น ครูกุ๊ก ถูกในโบ้ไปแทงที่โรงเรียนเสียชีวิตแล้วฮะ
ตอนนั้นรู้ไหมว่าปัญหาอะไรรู้ไหมว่าเป็นปัญหาเรื่องอะไร ไม่รู้เหมือนกันเพราะส่วนมากเขาจะไม่บอกนะ
เขาโตเขาก็โตแล้วนะเขาว่าแก้ปัญหาเขาได้เราก็ เลี้ยง
ลูกแบบนี้แหละเออ ตอนนี้คือเป็นห่วงหลานใช่ไหมพ่อ ครับมีแต่เป็นห่วงหลานอย่างเดียว
จะเอาไงกันต่อจากนี้ นั่นดิไม่เป็นไร ก็ มีตากับยายแล้วก็ต้อง
อยู่ได้ ส่วนเรื่องกฎหมายต่อจากนี้นะครับ
อยากให้ดำเนินการ ก็ต้องให้ถึงที่สุดแหละครับ
เนี่ยฮะจังหวะช่วงสิบเอ็ดโมงวันนี้ครูกุ๊ก
ที่พ่อของในโบ้บอกว่าโทรไปหาครูกุ๊กบอกว่าเนี่ยในโบ้เขาขู่ไว้นะ ค่ะ
ซึ่งในโบ้มาถึงไปแล้วแล้วก็ก่อเหตุไปแล้ว
ท่านผู้ชมฮะ วันนี้ที่บ้านครูกุ๊กซึ่งเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพเนี่ยนะครับ
เพื่อนก็มาแสดงความอาลัยกันนะครับเพื่อนครู
ทุกคนบอกว่าครูกุ๊กเป็นคนดีนะฮะพูดเพราะนิสัยดี
เป็นครูที่ดีเป็นที่รักของทุกคนทั้งครูและนักเรียน
ศพของครูกุ๊กครอบครัวจะตั้งบำเพ็ญกุศลสองคืนนะครับ
จะชาปนกิจเสาร์ยี่สิบห้ามิถุนายนที่จะถึงนี้
ส่วนเรื่องทางคดีแน่นอนว่าตำรวจก็ได้ตัวในโบ้แล้ว
แต่ตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่ ก็ต้องส่งตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อน
แต่ก็อายัดตัวไว้แล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาได้
ก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป